วันนี้มีการประชุมของบอร์ดคณะกรรมการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือว่าสปสชนะคะก็มีหลายวาระสำคัญนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดกรอบจัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
รวมทั้งการตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะสัญหาเลขาธิการสปสชคนใหม่นะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมบรรยากาศจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ

ก็จะมีการประชุมบอร์ดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

โดยในวันนี้ค่ะมีประเด็นและวาระสำคัญที่น่าติดตามนะคะ
นั่นก็คือการประชุมตั้งคณะกรรมการสัญหาเลขาธิการสปสชค่ะ
การประชุมบอร์ดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ในวาระกรอบการจัดสรรงบกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้า
และความคืบหน้าการสัญหาเลขาธิการสปสช.
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ได้เตรียมสถานที่คือห้องประชุมสงวนนิตยารำพงศ์
เพื่อใช้ในการประชุมบอร์ดสปสชประมาณสามสิบคนในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
โดยจะมีนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการประชุม
พร้อมกับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและผู้แทนองค์กรเอกชนด้านต่างๆ
โดยการประชุมในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะ
วาระสำคัญที่จะมีการหารือนั่นก็คือการตั้งคณะกรรมการสรรหาเลขาธิการสปสช.คนใหม่ค่ะ
นายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวนะคะว่า
คณะกรรมการสัญหาจะต้องมาจากทุกภาคส่วน

เนื่องจากยังรอกรรมการสัญหาในสัดส่วนของภาคประชาชน
ว่าคงกำลังหาตัวแทนค่ะ
ส่วนภาคส่วนอื่นนะคะส่งรายชื่อผู้ที่จะมาเป็นกรรมการครบแล้ว
ทางนี้หากภาคประชาชนยังไม่ส่งรายชื่อ
ก็คงจะต้องมีการสอบถามในบอร์ดสปสชที่จะมีการประชุมในวันนี้ค่ะ
ส่วนกรอบระยะเวลาในการสัญหาเลขาธิการนั้นนะคะ
ไม่ได้มีการตั้งกรอบระยะเวลาว่าจะต้องแล้วเสร็จเมื่อไหร่
แต่หากเป็นไปได้ก็ต้องการให้ไม่นานเกินไปค่ะ
เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ได้มีการลงนามในคำสั่งแต่งตั้งรองเลขาธิการสี่ตำแหน่ง

ซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
หลังช่วงที่ผ่านมากว่าหนึ่งปีนะคะ

งานของสปสชยังเดินหน้าต่อ

ในตำแหน่งที่ว่างเว้นเนื่องจากเกษียณอายุราชการค่ะ
ค่ะและสำหรับการประชุมบอร์ดสปสชในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสในการประชุม
เพื่อให้สปสชทั้งสิบสองเขตทั่วประเทศนั้น
ได้รับฟังการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ